สิบหกนาฬิกาห้าสิบสองนาทีนะครับคุณผู้ชมครับ
กำลังดีใจว่าองค์การเพศรัชกรรมนั้นจะได้เจ้า
กำลังจะได้ซื้อได้แจกได้เอามาตรวจแล้ว

ว่าไอ้ยี่ห้อที่จะซื้อเนี่ยก็คือยี่ห้อเลอปูเนี่ยฮะ
ที่ว่าจะไปทำสัญญากันเนี่ยทางออยสหรัฐอเมริกาครับ
เขาเรียกคืนสินค้ายี่ห้อนี้
แล้วเขาให้ผลบอกว่ามันมีปัญหาด้านผลการทดสอบ
และอยู่ในระดับที่มีความเสี่ยงต่อผู้ใช้ครับคุณผู้ชมฮะ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยชมรมแพทย์ชนบทเขาออกแถลงการนะครับ
ถึงแม้ว่าชุดตรวจที่องค์การเพศรัชกรรมเนี่ย
จัดหามาได้ราคาต่ำที่สุดแต่คุณภาพก็ไม่อยากให้ต่ำไปด้วย
เพราะถ้าต่ำแล้วเนี่ยมันคือหายนะนะฮะที่จะนำไปสู่การทำลายการวินิจฉัยโรคครับ
ทางชมรมเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีตรวจสอบ
แล้วก็สั่งการให้องค์การเพศรัชกรรมนะครับยุติการลงนามในสัญญาการซื้อครั้งนี้ก่อน
ต้องมีคุณภาพสูงเทียบเท่ากับที่องค์การอนามัยโลกเขารองรับ นะฮะ
ล่าสุดนะครับในฐานะประธานกรรมการองค์การเพศรัชกรรมนะครับ
ท่านเปิดเผยบอกว่า ได้รับมอบหมายจากโรงพยาบาลราชวิถี
เป็นการเร่งด่วนเลยตามโครงการพิเศษของสปสชตามความต้องการ
โดยเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคมที่ผ่านมาก็ได้คัดเลือกผู้เสนอราคา
ได้ผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการขึ้นทะเบียนและรับรองมาตรฐานจากสำนักงาน
คณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.ในราคาประมาณชุดละเจ็ดสิบบาท
รวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วถ้าถามว่าถูกไหมถูกครับ
เนื่องจากขณะนี้เนี่ยนะฮะเหตุผลในที่เขาชี้แจงต่อไปบอกว่า
แล้วก็ไม่มั่นใจในคุณภาพของชุดตรวจแล้วก็มีการ
ตอนต้นดังนั้นเพื่อให้เกิดความมั่นใจในสินค้า
องค์การเพศรัชกรรมนั้นขอชะลอการดำเนินการในขั้น

โดยองค์การเพศรัชกรรมและอย. เนี่ยนะฮะจะเร่งตรวจสอบข้อมูลเชิงคุณภาพของผลิตภัณฑ์
ซึ่งความคืบหน้าจะแจ้งให้ทราบต่อไป
ทั้งนี้การดำเนินการดังกล่าวทุกขั้นตอนเป็นไปด้วยความโปร่งใส

ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพในราคาที่เหมาะสม
นี่นะฮะนี่คือคำชี้แจงล่าสุดนะครับออกมาจากองค์การเพศรัชกรรมครับ
เพื่อที่จะได้เป็นผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เข้าสู่ระบบการรักษา